เกี่ยวกับการที่มีการขอความร่วมมือหน่วยราชการหรือว่าภาคเอกชน
หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านสิบสี่วันหลังจากปีใหม่

โดยงานต่างเขามีความพร้อมแค่ไหนอย่างไร
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยได้เลย
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีค่ะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับถึงแม้จะมีข้อมูลว่า
ติดแล้วไม่มีอาการหนัก
ติดแล้วไม่ต้องเข้าห้องไอซียู
ติดแล้วไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ติดแล้วยังไม่มีคนตายแม้แต่คนเดียว
แต่ว่าไอ้ความที่มันระบาดเร็ว ก็ทำให้การเปิด ปีใหม่ขึ้นมาปีนี้
บรรยากาศชักกระตุกกันเป็นแถวเลยครับ ชักกระตุกก่อนเพื่อนคือการประชุมคอรมอครับ
ถ้าภาษาชาวบ้านก็บ้านบ้านใครบ้านมัน ประชุมกัน
นักข่าวสายธรรมเนียบ เข้าทำเนียบไม่ได้ไปอีกหลายวัน
เขาจะใช้วิธีการก็คือทำข่าวส่งให้ จากทีมงานโฆษก
สองที่ชักกระตุกตามมาคือ ให้ข้าราชการ
ส่วนภาคเอกชน จะชักกระตุกตามไปหรือไม่
ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละออฟฟิศแต่ละสำนักงาน
เขาจะเอายังไง เพราะสภาพการทำงานไม่เหมือนกัน
อะไรที่ทำจากบ้านได้และมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล
ไม่ต่างกับมาทำงานที่ออฟฟิศก็ทำงานที่บ้านไป
งานไหนที่ทำงานที่บ้านแล้วทำให้ประสิทธิภาพ
ประสิทธิผลของงาน มันหยอดลง อ้าวต้องมาทำงานที่ออฟฟิศ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเอกชน แต่ว่าว่าแต่ราชการเถอะ
ไอ้การทำงานจากบ้านเนี่ยอยากจะถามว่า คราวที่แล้วเนี่ย
ได้สำรวจกันไหม ว่า work from home เมื่อคราวก่อนเนี่ย
ผลงานประสิทธิภาพของงานออกมาเป็นยังไง เพราะส่วนใหญ่ระบบราชการ
ไม่ให้ความสำคัญกับระบบประเมินผล ไม่ให้ความสำคัญกับการชี้วัดของงาน
เหมือนภาคเอกชนเอกชนนี่เขาประเมินเลยนะ
ว่าแผนกนี้ทำงานที่บ้านผลออกมาเป็นยังไงยอดขายเป็นยังไง
เขาประเมิน แต่งานราชการเนี่ย ไม่ประเมิน
ฉะนั้นคราวนี้ นายกต้องกำชับประหลัดกระทรวง
หลัดกระทรวงต้องกำชับอธิบดี อธิบดีต้องกำชับผู้อำนวยการ
ชักกระตุกตามมาก็คือโรงเรียนสถานศึกษาครับ โรงเรียนบ้านเราเนี่ย
มันมีหลายสังกัด มีหลายหน่วยงานมาดูแล
เอาเฉพาะในกอทมเนี่ยมีโรงเรียนที่ขึ้นตรงกับกทมเองโดยตรง
มีโรงเรียนที่สังกัดสำนักงานพื้นฐานการศึกษาสพฐ.
มีโรงเรียนเอกชน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้นสังกัด
เขาจะพิจารณายังไง พ่อแม่ผู้ปกครองก็เงี่ยหูฟัง
เวียนหัวครับ นอกจากมีหลายสังกัดต้องดูแลแล้วเนี่ย
ระหว่าง พื้นที่กับพื้นที่ ท่านลองคิดตามนะ
กรุงเทพเนี่ยประชากร หนาแน่น นนทบุรีกับกรุงเทพเหมือนกันไหมครับ
ก็เหมือนกัน สภาพเดียวกัน สมุทรปราการกับกรุงเทพเหมือนกันไหมครับ
มันมีรอยต่อที่จะต่างกันยังไงไม่เหมือนไม่ต่างกันเหมือนกัน
แต่ว่าเวลาจะพิจารณาหลักเกณฑ์ เกี่ยวกับเรื่องการเปิดเรียนแบบไหนอะไรยังไง
ก็ให้ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัด พิจารณากัน
ที่จริงเนี่ยในกรณีเกิดการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้เนี่ย
พื้นที่กรุงเทพพื้นที่นนทบุรี พื้นที่สมุทรปราการเหมือนกันครับ
สภาพบ้านเรือนเหมือนกัน สภาพความเป็นอยู่เหมือนกันสภาพความหนาแน่นเหมือนกัน
จริงแล้วเนี่ย สามจังหวัดเนี่ย ควรจะมีผู้บริหาร มาบูรณาการร่วมกัน
ออกกฎเกณฑ์ออกมาตรการให้เหมือนเหมือนกัน ก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรต่างนี่ครับ
แต่ว่าระบบราชการบ้านเรา ต่างคนต่างทำต่างฝ่ายต่างออกมาตรการ
แล้วก็ ไม่เหมือนกัน

ออนไซต์ไปเรียนที่โรงเรียนได้
สังกัดบอกอ้าวกลับมาเรียนทางออนไลน์อีกแล้ว
ฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะเป็นทิศทางเดียวกัน
นี่เฉพาะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะ
มันจะต้องบูรณาการกันครับ

อะไรอีกครับที่ชักกระตุกตามมาวงการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างจังหวัด
ตรวจแล้วไปไปไหนก็ได้
แล้วต้องกลับมาใช้ระบบ กักตัวกันใหม่
จะกี่วันก็ตกลงกันเจ็ดวันสิบวัน
ฝรั่งที่เข้ามานักท่องเที่ยวเข้ามา
เขาต้องออกเงินค่าโรงแรมกักตัวเองนะครับ

หรือถ้าไม่อยากมานอนแบบกักตัว
ซึ่งตอนนี้มีอยู่เฉพาะที่ภูเก็ต
สมุยก็ขอพงันก็ขอที่โน่นที่นี่ขอ
เขาจะต้องไปอยู่ภูเก็ตเจ็ดวัน
แล้วถึงจะไปที่โน่นที่นี่ได้
ถ้าไม่ไปอยู่ภูเก็ตมากักตัวเจ็ดวัน
ระยะเวลาที่จะเข้ามาเที่ยวในบ้านเราเนี่ย

เปลืองเงินมากขึ้นได้เที่ยวน้อยลง

เม็ดเงินที่จะเข้ามาก็หายไป
ที่น่าสงสารก็คือว่าบริษัทนำเที่ยวทั้งหลายที่เขาจองมาเนี่ย

แล้วสุดท้ายพอเขายกเลิกก็เดือดร้อนกันหมด
ถัดมาผับบาร์ สถานบันเทิง
เดิมเนี่ยจะให้เปิดได้วันที่สิบหกมกรา
อันนี้แง่เลยสถานการณ์อย่างนี้ต้องเลื่อนออกไปอีก
ไอ้ที่เตรียมตัวจะเปิดร้านกันเตรียมตัวรับพนักงานเข้ามา

ต้องทนที่จะไม่มีรายได้ต่อไปอีก
กินบุญเก่ากินของเก่า
ไม่มีจะกินก็ต้องกู้เขาต่อไปอีก
อันนี้เป็นเรื่องที่จะตามมาหลายเรื่อง
สุดท้ายเนี่ย ผมอยากให้ฟังข้อมูล ที่เกี่ยวกับโอมิครอน

แล้วท่านต้องมีสติที่จะฟังว่าสุดท้ายมันเป็นยังไง
ข้อมูลจากคุณหมอยงผู้วรวรรณ
ที่จริงคุณหมอยงพูดเกินมาหลายรอบแล้ว
แต่ว่าคราวนี้เนี่ย ท่านโพสต์เฟซบุ๊ก ผมอ่านให้ฟัง
โอมิครอนที่ผ่านมากว่าหนึ่งเดือน
เรามีข้อมูลและรู้จักโอมิครอนมากขึ้น

เรารู้ว่ามันติดต่อง่ายกว่าสายพันธุ์เดิมที่เคยมีมา
เรารู้ว่ามันหลบหลีกภูมิต้านทานการให้วัคซีน สองเข็มไม่เพียงพอ
ต้องการระดับภูมิต้านทานที่สูงอยู่ตลอดเวลา

เรารู้ว่าโอมิครอนรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมา
จากข้อมูลของแอฟริกาใต้อังกฤษและเดนมาร์ก
ก็เห็นชัดเจนว่าผู้ป่วยมีจำนวนมากขึ้น
แต่จำนวนที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลมันหนึ่งในสามของสายพันธุเดลต้า
และมีอัตราเสียชีวิตน้อยลง
ถัดมาเรารู้ว่าโอมิครอนชอบระบบทางเดินหายใจ
ส่วนบนมากกว่าที่จะลงปอด
เรารู้ว่าถ้าจะตรวจหาโอมิครอน
ใช้ตัวอย่างทางน้ำลาย ตรวจได้ดี
ดีกว่าที่จะใช้แบบป้ายจมูก เพราะเชื้อมันชอบลำคอ
ถัดมาเรารู้ว่าขณะนี้ทั่วโลกมีการระบาดอย่างมาก
โดยเฉพาะในทวีปอเมริกาเหนือและยุโรป
สายพันธุ์นี้ได้ระบาดไปทั่วโลก
และกำลังจะมีอัตราเร่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แต่อัตราการเสียชีวิตไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม
ประเทศไทยคงจะต้องถอดบทเรียนจากประเทศต่าง
เพื่อมาใช้ในมาตรการป้องกัน

โอมิครอนอาจจะมาช่วยปิดเกม
เพราะเราเร่งฉีดวัคซีนทำได้เฉพาะในประเทศที่พัฒนาแล้ว
ประเทศที่กำลังพัฒนาอาจจะต้องให้โอมิครอนช่วยสร้างภูมิต้านทาน
ให้โอมิครอนโอมิครอนอาจจะไม่ดีสำหรับบริษัทวัคซีนก็ได้

แปลว่าเมื่อโอมิครอนสร้างภูมิคุ้มกัน
ให้ร่างกายหลังเราจากเราติดโอมิครอนแล้วเนี่ย
ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกัน
การฉีดวัคซีนก็ไม่จำเป็น

โอมิครอนอาจจะไม่ดีสำหรับบริษัทวัคซีนก็ได้
อันนี้ก็ฟังไว้แล้วก็คิดตาม
ทั้งหมดนี้คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ ก็ยัง ค่ะ